สวัสดีครับ ข่าวเที่ยงไทยรัฐมาแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ
ประจำวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะฮะ
นาฬิกาเราเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีเช่นเคยนะครับ

วันพฤชมงคลค่ะแต่ว่าวันนี้ด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ย
เราไม่ได้มีการจัดพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญนะคะ
ใช่นะครับพระราชพิธีปีนี้ก็ถือว่างดไปนะครับ
แต่ว่าจุดมุ่งหมายของวันพฤชมงคลที่สำคัญ
นั่นก็คือเป็นการบำรุงขวัญแก่พี่น้องเกษตรกรนะครับ
ซึ่งพี่น้องเกษตรกรของเราก็ถือว่าเป็นคนที่ทำงาน
ทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่อดีตนะครับ
แม้ว่าปีนี้จะไม่มีพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญก็ตามนะครับ
แต่ก็มีการประกอบพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวพระราชทานนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พี่น้องเกษตรกร
และวันนี้เองจะมีพิธีหว่านข้าวในแปลงนาทดลองณสวนจิตรดาด้วยนะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดอราธนา
ให้สมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
เสด็จไปทรงเป็นประธานในการประกอบพิธี
ปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์สำหรับเพาะปลูก
ณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวังนะครับ
ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองค์คมนตรี
ปฏิบัติหน้าที่ประธานฝ่ายคารวาส
นายทองเปลวกรองจันทร์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
เปิดเผยนะครับว่าวันพฤชมงคลปีนี้
ประเทศไทยและทั่วโลกต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย
งดการประกอบพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงในปีนี้
และขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกอบพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานและพืชพันธุ์ต่าง
พร้อมทั้งประกอบพิธีหว่านข้าวในแปลงนาทดลองณสวนจิตรดา
วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือวันนี้นะครับ
เพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญกำลังใจ
แก่เกษตรกรทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ
โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
เมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานที่ทรงปลูกทั้งหมด ห้า สายพันธุ์
ได้แก่พันธุ์ข้าวดอกมะลิ
พันธุ์ข้าวปฐุมธานีหนึ่งพันธุ์ข้าวกข
พันธุ์ข้าวกขสี่สิบสามและพันธุ์ข้าวกขหก
จำนวน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบหก กิโลกรัม
เข้าพิธีปลุกเสกเมล็ดพันธุ์ข้าวณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาบราม
เพื่อทำขวัญเมล็ดพันธุ์ข้าวและพันธุ์ต่าง
ปลอดจากโรคและเจริญงอกงามสมบูรณ์
เพื่อนำไปใช้เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสำหรับเพาะปลูกในปี สองพันห้า
และพระราชทานแก่ประสบกรณิกรและชาวนาทั่วประเทศ
เป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลในการประกอบอาชีพการเกษตรของตน

เพื่อให้เป็นไปตามพระราชประสงค์สืบไป

ก็ได้นำรถไถพร้อมเครื่องมือเข้าปรับพื้นที่ปลูกข้าวกัน

แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้สูบน้ำเข้านากันไว้แล้ว
โดยวันนี้ก็ถือเลิกวันพฤชมงคลแล้วครับ
จึงมาไถดินหวานกล้าและปักดำต้นข้าว
หรือที่เรียกว่าการแรกนานะครับ

ชาวนาท่านหนึ่งในตำบลวัดโคกของอำเภอมโนรม
ก็เปิดเผยบอกว่าการทำนาในวันพฤชมงคลนั้น
ถือว่าเป็นความเชื่อที่ทำกันสืบทอดมานาน
ตั้งแต่สมัยโบราณเพราะจะทำให้ได้รับความเป็นสิริมงคล
เนื่องจากได้บอกกล่าวพระแม่โพศพ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาผืนดินและก็ผืนนา
ยังช่วยบันดาลให้น้ำท่าและพืชผลในนามีความอุดมสมบูรณ์
ไม่มีแมลงนกหนูมารบกวนนะครับแล้วก็ให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ซึ่งปีนี้นะครับชาวนาส่วนใหญ่บอกว่า
อยากให้รัฐบาลนั้นช่วยพยุงราคาข้าวในสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ไว้ให้ได้ในราคาตันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ

จะได้ไม่ต้องประสบปัญหาขาดทุนเหมือนที่ผ่านมาด้วย
แล้วก็แน่นอนก็ต้องสำรวจตรวจสอบเรื่องของน้ำท่าในบ้านเราด้วย
เพราะว่ากลางสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม
นั่นก็คือสัปดาห์นี้แหละครับจะถือว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้พยากรเอาไว้
แล้วก็ฤดูฝนของเราเริ่มกลางเดือนพฤษภาคม
ไปจนถึงกลางเดือนตุลาคมนะครับ